ท่านประธานที่เคารพดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิช
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ท่านประธานค่ะดิฉันอยากให้ท่านประธาน
ท่านคณะรัฐมนตรีเพื่อนสมาชิกในรัฐสภาแห่งนี้
ได้ลองจินตนาการถึงการเดินทาง
บนถนนของพี่น้องชาวกรุงเทพหานครนะคะ
ต้องออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะหนีรถติด
ตอนเย็นก็ต้องใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนน
มากกว่าหนึ่งชั่วโมงในการเดินทางกลับบ้าน
สภาพความแออัดบนรถเมย์ในช่วงเวลาเร่งด่วน
พวกท่านเคยสังเกตกันใช่ไหมคะ
อยากที่จะใช้รถโดยสารรถไฟฟ้าราคาก็แพงเหลือเกินค่ะ
ซึ่งเป็นภาระหนึ่งของพี่น้องประชาชน
ท่านมองเห็นเหมือนดิฉันไหมคะว่า
มันคือความทุกข์ของประชาชนจริงๆ
ดิฉันขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ

ท่านอยู่ที่ด้านหลังบันลังนี้เอง
แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางคณะรัฐมนตรี
ที่ปฏิบัติหน้าที่นั่งฟังความคิดเห็น
ข้อเสนอแนะเสียงสะท้อนจากประชาชน
ผ่านทางผู้แทนมาถึงคณะรัฐมนตรีในขณะนี้ด้วย
จากการนำเสนอนโยบายรัฐบาลในหน้าที่หก
ที่ระบุถึงการผลักดันปรับปรุงระบบคมนาคม
ทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศ
นโยบายโครงสร้างพื้นฐาน
ให้เป็นระบบที่มีประสิทธิภาพมากกว่าในอดีต
ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาค่ะ
พรรคเพื่อไทยได้เสนอนโยบายรถไฟฟ้า

เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้โดยสาร

และทำให้ชีวิตของพี่น้องประชาชนสะดวกสบายขึ้น
ดิฉันเห็นด้วยกับนโยบายนี้เป็นอย่างยิ่ง
และยิ่งกว่านั้นค่ะการเดินทางด้วยระบบราง
ถือเป็นการเดินทางที่ประหยัดพลังงาน
และรักษาสิ่งแวดล้อมได้ดีที่สุด

เพราะมีบางท่านกล่าวว่าการผลักดันนโยบายนี้

ทำไมรัฐต้องเข้าไปดูแลด้วย
ซึ่งดิฉันคิดว่าไม่ใช่ทั้งหมด
ของคนที่อาศัยอยู่ในกอทมนะคะ
ที่จะมีรายได้มากเสมอไป
บางท่านค่ะกล่าวว่ารถไฟฟ้า
มีไว้บริการชนชั้นกลางเท่านั้นแหละ

แน่นอนค่ะถ้าค่าโดยสารรถไฟฟ้า
ราคาสูงเช่นนี้คนรายได้น้อยก็คงไม่มีโอกาสใช้
และทำไมเราถึงไม่ทำค่าบริการให้ถูก
เพื่อที่คนที่มีรายได้น้อยจะสามารถใช้บริการประเภทนี้ได้ด้วย
หรือบางท่านนะคะกังวลว่าจะเป็นการกระจุกความเจริญเฉพาะในตัวเมือง
รวมถึงการกำหนดราคาเช่นนี้รัฐบาลจะหางบประมาณมาจากไหน
แต่ดิฉันเห็นกลับกันค่ะดิฉันคิดว่ารัฐบาลที่ดี
คือรัฐบาลที่เห็นทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน
ประชาชนทุกคนคือคนที่รัฐต้องดูแลไม่ว่าจะยากดีมีจน
แล้วแต่ต้องมีสวัสดิการที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งสิ้น
รถไฟฟ้าอยู่ในกรุงเทพก็จริงนะคะแต่ประชาชนทุกคนที่มาจากที่ต่าง
ก็สามารถใช้บริการขนส่งประเภทนี้ได้ด้วย
และความเจริญในระบบคมนาคมก็ยังสามารถขยายออกไปตามพื้นที่พื้นที่
ชายเมืองหรือต่างจังหวัดได้ ถือเป็นการกระจายความเจริญไปสู่พี่น้องประชาชน
ทุกวันนี้นะคะนอกจากค่ารถไฟฟ้าที่ประชาชนต้องแบกรับแล้ว
ยังมีรายจ่ายส่วนอื่นที่เพิ่มเติมเข้ามา
ไม่ว่าจะเป็นค่ารถจากบ้านไปสถานีค่ารถแท็กซี่ค่าที่จอดรถ
ทั้งหมดแล้วค่ะล้วนแต่เป็นภาระที่พี่น้องประชาชนต้องแบกรับ
ถ้ารัฐบาลสามารถทำค่าโดยสารรถไฟฟ้าให้ถูกลงได้
เท่ากับประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้มากขึ้น
รายได้ที่รัฐที่รัฐจะได้รับก็มากขึ้นด้วย
จากรายได้ที่ได้รับมากขึ้นแล้ว
ยังเป็นการลดการใช้เชื้อเพลิงจากการใช้รถยนต์ส่วนตัว
ลดมลพิษสนับสนุนให้เกิดสังคมสีเขียว
ปฏิบัติการอย่างเร่งด่วนเพื่อต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและผลกระทบที่เกิดขึ้น
ท่านประธานค่ะนอกจากรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย
ดิฉันยังเห็นด้วยกับการปรับปรุงสภาพภายในของรถไฟฟ้าของรถไฟชั้นสามทุกขบวน
ให้มีความทันสมัยมีความสะอาดปลอดภัยตรงเวลา
เพื่อคุณภาพชีวิตการเดินทางที่ดีของผู้ที่มีรายได้น้อย
และผู้ใช้รถไฟชั้นสามทั่วประเทศ
การลงทุนในระบบคมนาคมทั้งเส้นเลือดฝอยเช่นรถเมล์ในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด
เป็นสิ่งที่รัฐต้องให้ความสำคัญไม่แพ้กับเส้นเลือดใหญ่
ถ้าเราลองคิดถึงรถเมย์ที่สามารถมีบริการได้ถึงใกล้บ้านมากที่สุด
การใช้รถไฟที่มาอย่างตรงต่อเวลา
ดิฉันคิดว่าสิ่งนี้สามารถเป็นตัวชี้วัดหนึ่ง
ในการบอกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนได้ค่ะ
ดิฉันยังมองเห็นถึงการเชื่อมโยงโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงทั่วประเทศ
เป็นการเชื่อมต่อเพื่อเพิ่มปริมาณทั้งด้านการค้า
และการท่องเที่ยวกับจีนและประเทศในอาเซียน
เส้นทางรถไฟดังกล่าวยังเชื่อมต่อกับเส้นทางสายไหมใหม่
ซึ่งเป็นประตูไปยังเอเชียใต้ ตะวันออกกลาง รัสเซีย และยุโรป
รัฐบาลที่มีความสามารถจะทำมันให้สำเร็จได้ค่ะ
สุดท้ายนี้ดิฉันเองมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เมื่อคืนนี้ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ชี้แจงในที่ประชุมว่ารัฐบาลเดินหน้านโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบบาทตลอดสายทันที
รวมถึงช่องทางออนไลน์ด้วย
มีคำถามฝากมาถึงท่านรัฐมนตรีว่า
รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายจะให้สิทธิ์เฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อย
หรือให้สิทธิ์กับคนทุกกลุ่ม

เช่นตลอดสายหมายความว่าอย่างไร
หากขึ้นจากสายหนึ่งไปต่ออีกสายหนึ่ง

ได้ยืนยันให้ชัดเจนอีกครั้ง
เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันของพี่น้องประชาชน

สามารถที่จะทำสิ่งที่ทุกคนคิดว่ายาก

ประเทศเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีแล้วค่ะ

อย่างเต็มกำลังความสามารถ
จะสามารถผลักดันนโยบาย